เมื่อวานนี้เนี่ยถูกขอแต่งงาน

ขนมจีนเนี่ยโดนขอแต่งงานแล้วเพราะว่าใบเตยอัพรูปรัวเลยนะคะ
นี่แหละค่ะขนมจีนกุลมาถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจไฮโซเคนขันเพชรสารศาสตร์ค่ะ
คบหาดูใจกันมากว่า ห้า ปีนะคะทำเซอร์ไพรส์
คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการค่ะ
ไปร่วมเป็นศักดิ์พยานในครั้งนี้กันด้วยนะคะ

แล้วก็ลูกทุ่งสาวสุดฮอตอย่างที่บอกไปว่าใบเตยอาสยามเนี่ยยืนน้ำตาคลอเลยนะคะ

เนี่ยดูในคลิปนะฮะจากที่เห็นก็จะเห็นว่า
ขนมจีนเนี่ยออกอาการทั้งเขินแล้วก็น้ำตาซึมดีใจอะเนาะคุณ

แน่นอนว่าบรรยากาศอบอวนไปด้วยความรักแบบนี้
คำตอบของขนมจีนก็ต้องเซเยสสิคะ
อิจฉาจริงเลย